เหตุการณ์บนท้องถนนมีเยอะค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ
ที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์การเหตุการณ์รถเบนซ์
กับรถเลี้ยวตัดหน้ารถที่วิ่งทางตรง
จนทำให้เสียงเบรกของรถที่วิ่งมาเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวทั้งท้องถนนเลยล่ะค่ะ

นี่ซีดปากเรียงกันเลยสามคน ซี
เอี๊ยดดังจริง ๆ ดังมาระยะแบบร้อยเมตรเลยก็ว่าได้นะคะ
นี่เขาก็วิ่งมาทางตรงปกติอย่างแรงสูงรถเบนซ์มาข้างหน้า
ต้อง
โห นี่ เหมือน โฆษณาลูกดอกยาง
เสียงจริงไม่ใช้สลิง ไม่ใช้สตันนะคะล้วนๆ
คลิปนี้เนี่ยความยาวเต็มๆประมาณ ห้าสิบ วินาทีค่ะ

จับภาพเอาไว้ได้ขณะขับอยู่กลางถนน
จู่ๆวิ่งมาปกติปกติเจอรถเบนซ์นี่แหละค่ะ
สีบรอนเงินจอดชิดไหลทางด้านซ้าย

ตัดหน้ารถคันที่ติดกล้องในระยะกระชั้นชิดนะคะ
จนคนขับเนี่ยต้องเหยียบเบรกเอี๊ยด
ล้อบดถนนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ก่อนที่รถเบนซ์คันนี้จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป
หลังจากน่าจะตกใจเหมือนกันแหละทั้งคู่นะคะ
อ้างที่มาของสมาชิก เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งที่ลงไว้
แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขียนข้อความตำหนิคนขับรถเบนส์คันนั้นว่า
ขับรถด้วยความประมาทเลี้ยวข้ามเลนตัดหน้า

คนขับเบนซ์ซื้อใบขับขี่มาจากไหน
แต่บางความเห็นก็มองในมุมดีนะครับ
บอกว่าเป็นความโชคดีของรถทั้งสองคันที่ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ซึ่งคนขับรถเบนท์เนี่ยควรจะใช้ความระมัดระวังให้มากกว่านี้
ขณะที่อีกมุมนะคะก็มองว่ารถคันที่ติดกล้อง
ใช้ความเร็วมากเกินไปในเขตชุมชนเช่นเดียวกันค่ะ
จริงแล้วก็ถ้ามาทางตรงก็ถือว่าขับเร็วมากพอสมควรเหมือนกันก็

แต่ก็ด้วยความแบบ ตกใจ อืม แต่จริงๆต้องดูจังหวะด้วยดูลักษณะแล้วจริงๆน่าจะเป็นถนน
ถ้าไม่ต่างจังหวัดก็คือไม่ใช่ในเมือง
ซึ่งปกติต่างจังหวัดกะระยะลำบากอยู่แล้วเพราะว่ารถวิ่งเร็ว
และอีกอย่างมันไม่ใช่จุดที่จะกลับรถ
ใช่แล้วทางตรงเขาก็เป็นทางหลักด้วย
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเวลาขับรถเนี่ย
คือทุกที่ถ้าไม่จำเป็นอย่าเร่งความเร็วขนาดนี้
คือด้วยความอะไรไม่รู้ชนเขาข้างๆสรุปชน

เครื่องโดนชนล้อบิดคือเรามาทางทางตรงปกติ
แล้วก็มีอีกทางหนึ่งฟึ่มแล้วก็อ้าวเฮ้ยงง ใช แต่ว่า ลานจอด รถเนี่ยลานจ่ อดรถนี่เรื่องจริงโดนเหมือนกันแบบ เฟื่องเลย คือใน ลานจอดรถอย่าขับเร็ว นะ อืม
มาทางตรงเหมือนกันเขาวนลงมาจากข้างบน เหวี่ยงลงมาแต่ไกลเลยจ้าฟาดเข้าเต็มๆคือเราก็แบบเอ๊ะนี่ขนาดมีกรวยกั้นนะเพราะฉะนั้น คือลานจอดรถเนี่ยที่ก็แคบอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ

มัวแต่มองหาที่จอดไม่เห็นรถคันที่กำลังมา

ไปชน อันตรายแทนที่จะได้จอดลงไปช้อปปิ้ง
โอ้ยาวเลยจ้าจอดรอประกัน นะ ใช่ ค่ะ